เพราะฉะนั้นไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลย
ล่าสุดเขาบินลัดฟ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นกันอีกรอบค่ะ
นี่ก็เป็นคลิปบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะระหว่างที่คุณโบแวนด้ากับน้องมะลิพร้อมด้วยป้าปูหรือว่าป้าปูกาพี่เลี้ยงสุดรักของน้องมะลินั่นเองเขากำลังเช็คอินกันอยู่ค่ะรอขึ้นเครื่องไปญี่ปุ่นน้อง มะลิ นี่กระโดดโลดเต้น ตลอดเลยเออทรงทรงนี้ไม่ค่อยเห็น คุ้นตาสัก เท่าไหร่ น่ารัก เน้อง มะลิปล่อยผมปล่อยผมตรง ปกติจะ มัดเป็นจุกๆนะ นี่ไงพราะเดี๋ยวจะต้องนอนบนเครื่อง บินใช่ไหมคะต้องทำผมไปอะซึ่งคลิปเหล่านี้ค่ะผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ได้ติดตามไปทำ
ข่าวถึงแดนประดิบเนี่ยตามกันเข้าไปด้วยนะได้บันทึกมาฝากคุณผู้ชมชาวไทยรัฐทีวีโดยเฉพาะเลยนะคะให้หายคิดถึงกันหน่อยโดยแม่โบกับน้องมะลิค่ะจะหนีไปเที่ยวนานห้าวันโดยทริปนี้นะคะน่าจะถูกอกถูกใจลูกพี่ของเราเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าได้ไปเยี่ยมชมหมู่บ้านโปเกมอนรวมไปถึงสวนสนุกโปเกมอนแห่งแรกของญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะเอาเป็นว่าใครอยากจะเห็นว่าน้องมะลิหรือว่าจะกลายร่างเป็นโปเกมอนตอนอยู่ญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันนะคะว่าจะตื่นตาตื่นใจกับเรื่อง
สนุกๆที่ญี่ปุ่นของเธอมากมายขนาดไหนก็ต้องรอติดตามในไทยรัฐนะคะแน่นอนว่าเราจะมีภาพน่ารักๆของแม่ลูกคู่นี้มาฝากกันตลอดๆด้วยค่ะ